ซึ่งการยกเลิกเที่ยวบินเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ทำให้มีผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ
หลายคนก็ได้โพสต์ข้อความไม่พอใจบนสื่อสังคมออนไลน์
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือหลายคนแสดงท่าทีไม่เชื่อมั่น
ในคุณภาพการบริการแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยครับ
ที่ต้องการจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
และประกาศว่าจะไม่ใช้บริการอีก

พี่เป็น นกแฟนคลับของเขา
แต่คิดว่าคงจะคืนแล้วล่ะก็อยู่สภาพนี้ไม่ไหว
มันเสียหายมากกว่ากับเงินสามพันกว่าบาท
ก็นี่พี่ว่าจะไปรับเงินสดคืน

มันเป็นประสบการณ์วันวาเลนไทน์วัน
ความรักนี่ เพิ่มความไม่น่ารักให้เลย

เพราะว่าถ้าคุณมีคำตอบที่ดีนะ
ผมโอเคนะ แต่ก็ตอบอะไรไม่ได้ไง

ผมก็ทำธุรกิจผมก็ต้องรับธุรกิจของผมเหมือนกัน

เดือดร้อนจากการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของนักบิน
ในค่ำคืนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
แสดงท่าทีไม่เชื่อมั่นต่อการบริการของสายการบินแห่งนี้

แม้จะเคยเป็นสมาชิก แต่หลังจากนี้อาจจะยกเลิก
ขณะที่ผู้โดยสารอีกส่วนหนึ่งใช้พื้นที่ของสังคมออนไลน์
ตั้งกระทู้สนทนาผ่านเว็บไซต์ชื่อดัง
เมื่อวานนี้ของนกแอร์ยังปฏิบัติภารกิจในฐานะนักบินของนกแอร์เหมือนเดิม
คุณจะใช้บริการนกแอร์หรือไม่
มีสมาชิกหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า
อาจจะไม่ใช้บริการของนกแอร์แล้ว เพราะไม่มั่นใจในการเดินทาง
พร้อมกับยกตัวอย่างว่า กรณีที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
หากตกเครื่องจะต้องเจอกับปัญหามากมาย
มากกว่าการสูญเสียแค่ค่าที่พัก
อาจจะเสียงานที่นัดหมายและผลกระทบอื่นที่อาจตามมาในอนาคต
หลายคนมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกระทบกับความน่าเชื่อถือของนกแอร์

นอกจากนี้ยังมีผู้แสดงความคิดเห็นว่า
หากนักบินไม่แสดงตัวออกมายอมรับผิด
หรือผู้บริหารนกแอร์ไม่ลงโทษนักบิน
ก็ตั้งใจว่าจะไม่จองนกแอร์อีกแล้วแน่นอน
ขณะที่หน้าแฟนเพจของสายการบินนกแอร์
ได้มีผู้โดยสารเข้าไปขอคำตอบจากผู้บริหาร สอง ประเด็น
ข้อแรกขอให้เปิดเผยชื่อนักบินและพนักงานที่ประท้วง
อีกข้อคือต้องการสร้างมาตรการลงโทษต่อผู้ประท้วง
ที่ทำให้ผู้โดยสารเดือดร้อน
ผู้โพสต์ส่วนใหญ่ชี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความบกพร่อง
ของฝ่ายบริหารสายการบินนกแอร์
เพราะไม่ชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับผู้โดยสารทราบในทันที
นายสมฤทธิ์ลือชัย นักวิชาการอิสระที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้
ประกาศจะฟ้องร้องสายการบินนกแอร์เพื่อให้เป็นตัวอย่างให้กับผู้โดยสาร
ที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกหรือดีเลย์เที่ยวบินในอนาคต
นายสมฤทธิ์พร้อมด้วยคณะอาจารย์และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวม สิบสอง คน
มีกำหนดการเดินทางสู่กรุงเทพด้วยสายการบินนกแอร์เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาที
แต่ต้องติดอยู่ในสนามบินอุบลราชธานีและต้องเดินทางกลับโดยสายการบินอื่น
นกแอร์รับผิดชอบด้วยการคืนตัวและจัดหาโรงแรมที่พัก
สายการบินนกแอร์ใช้วิธีการเช่าเหมาลำเที่ยวบินของสายการบินอื่น

เพื่อให้ผู้โดยสารเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง
นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมยอมรับว่า
การเดินทางไปกับสายการบินอื่น
จนถึงวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์รับปากไว้กับกระทรวงคมนาคม
ว่าจะแก้ปัญหาภายในให้แล้วเสร็จภายในสามวัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน